ช่วงนี้มาดูเรื่องราวที่มีคนเขาไปถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็ไปแชร์ในโซเชียลนะฮะเกิดที่
เอามีดกระหน่ำฟันผู้ชายคนหนึ่งโอ้ยมีทั้งนักท่องเที่ยวมีทั้งคนไทยเขาก็ไปซื้อของไปเดิน

เนี่ยค่ะก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเสื้อขาวคนนี้ไปช่วย
ไปช่วยไปช่วยประถมพยาบาลคนเจ็บ
แต่คือคนไทยที่เห็นไม่กล้าเข้าไปช่วยนะ

แต่ต่างชาติคนนี้เข้าไปช่วยนะครับ
พระก็ยืนถอดจีวงจีวอนออกหมดเลยครับ
คนก็งงว่าเอ๊ะทำกันทำไมเกิดอะไรขึ้นปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยฮะพระรูปหนึ่งเขาคว้ามีดกระหน่ำฟันผู้ชายคนหนึ่งเลือดอาบเต็มฟุตบาท

พระรูปนี้นะยืนรอมอบตัวอยู่ข้างครับ

ตำรวจก็เลยนำตัวไปจับศึกเลย

ตอนไปจับเอามือไขว้หลังแบบนี้นะครับ
จากการตรวจสอบเพราะว่าพระรูปดังกล่าวเนี่ยเป็นพระจริง
จริงตอนแรกหลายคนเอ๊ะพระปลอมหรือเปล่า

ชื่อว่าพระนิวัฒน์ประจันตะเสน

อัครโชธกวนิษฐ์อายุสามสิบปี

สาเหตุเนี่ยก็ยังไม่ทราบแน่ชัด

สักพักนารินเดินกลับมาหาพระนิวัฒน์

แล้วก็โชว์เสื้อนี้มีพระเครื่องนะเต็มแผงไปหมดเลย

แล้วก็ต้นคอจนบาดเจ็บสาหัส

ความขึ้นหน้าล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจสนพระพราชัยสองคุมตัว

นายนิวัฒน์ออกมาสีหน้าสีตาก็เรียบเฉย

คู่กรณีก็ถูกย้ายออกจากโรง

ทางด้านของผู้สื่อข่าวของเราคุณสุดปริดามหายศก็ลงพื้นที่ไป
ไปที่หน้าโรงแรมชนะทาวน์ถนนเยาวราช
ไปคุยกันกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นเหตุการณ์นะครับ
พนักงานร้านอาหารพ่อค้าแม่ค้า
เขาก็พูดถึงเรื่องของชนวนเหตุที่มันเกิดขึ้น
แตกต่างกันออกไปจากคำให้การของแต่ละคน
เขาอ้างบอกว่านายนิวัฒน์มือมีดเนี่ย
ได้กล่าวอ้างกับตำรวจก่อนหน้านี้
ซึ่งมันต่างกันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
ผู้เห็นเหตุการณ์เขาก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าปกติแล้วเนี่ย
อดีตพระนิวัฒน์หรือว่านายนิวัฒน์เนี่ยมาเดินแถวนี้เป็นประจำ
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดที่บริเวณใกล้กับโรงแรม
พร้อมกับบอกว่าเขาบอกกับพ่อค้าแม่ค้าบอกว่า
อดีตพระนิวัฒน์ที่ยืนอยู่ที่หน้าโรงแรมเนี่ย

หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็มีปากเสียงกัน

โมโหถูกกล่าวหาเป็นพระปลอม

อย่าไปเชื่อก็เถียงกันไปเถียงกันมา
ก่อนที่เหตุการณ์มันจะบานปลายแล้วก็เนี่ยฮะ

ซึ่งก็ไม่ตรงกันกับที่พระท่านเล่าเอาไว้

มีคุณผู้ชมหลายท่านก็อยากจะทราบเหมือนกันว่า

ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามตำรวจสนพระ
พาไทยสองก็ทราบว่าฝรั่งคนนี้

สกูเบอร์นะฮะอายุสี่สิบห้าปี
เป็นนักท่องเที่ยวชาวออสเตรีย
เขาพักอยู่ที่พัทยา

แล้วก็ไปนั่งดื่มกาแฟอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ

ก็เลยรีบเข้าไปช่วยห้ามเลือดให้กับคนเจ็บ

มีเพียงฝรั่งคนนี้คนเดียวที่เข้าไปช่วย
ท่ามกลางไทยมุงหลายสิบคน

ทำไมปล่อยให้ฝรั่งไปช่วยคนเดียว
แต่ว่าจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะคุณผู้ชม
เพราะว่านอกจากฝรั่งคนนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ยังมีคนไทยอีกหลายคนเข้าไปช่วยนะครับ

สังกัดกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือกรุงเทพ

จากลูกศรชี้อยู่นะครับ คนนี้นะคะ

กำลังนั่งรถโดยสารประจำทางเพื่อ
กลับเข้าไปยังฐานทัพเรือกรุงเทพแล้วก็ได้ยินคนตะโกนขอความช่วยเหลือ
คนตะโกนบอกว่าคนโดนมีดฟันคนโดนมีดฟันเนี่ยค่ะ
ตัวเองตัดสินใจลงจากรถเลยนะคะแล้วก็เข้าไปช่วย
แล้วก็พบว่ามีผู้ชายคนนึงโดนมีดฟันจนเลือดท่วมอะค่ะ
ตอนนั้นมีฝรั่งคนหนึ่งกำลังช่วยประถมพยาบาลอยู่

ซึ่งระหว่างที่รับราชการเป็นทหารเรือมาปีกว่า
ก็เรียนรู้เรื่องของการประถมพยาบาลเบื้องต้นอยู่แล้ว
พอเห็นผู้บาดเจ็บก็เลยรีบลงไปช่วยห้ามเลือดค่ะ ผมกลับจากภูมิลำเนา แล้วก็นั่งรถเมล์ผ่าน เห็นทีนี้เห็นเขา คนที่เขารับบาดเจ็บเนี่ยเขาโดนฟันแล้ว ก็คือผมก็ลงไปช่วยเขาปฐมพยาบาล ห้ามเลือด ช่วยกับฝรั่งคนหนึ่ง
เห็นก่อนเห็นก่อนหน้านี้ครับเดียวคือเขาเรียกเหมือนเรียกให้คนเขา ให้เขาไปช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ฟังฟังเขาพอรู้เรื่องอยู่
แล้วก็เขาบอกให้ไปช่วยแบบขอผ้าหน่อย
ห้ามเลือดที่ ต้นต้นคอเขานะครับที่เขาโดนโดนฟัน เลยเข้าไปช่วยเขาอะไรครับ
พลทหารรณชิตก็บอกว่าตัวเองรับราชการเป็นทหารเรือ
ฐานทัพเรือกรุงเทพกองทัพเรือปีกว่าแล้วนะคะ
ระหว่างที่เป็นทหารเรือก็ได้รับการฝึก
เรียนรู้เรื่องของการประถมพยาบาลเบื้องต้นในกองทัพอยู่แล้ว
พอเห็นผู้บาดเจ็บก็รีบลงไปช่วยโดยไม่ลังเล
ก็ต้องขอบคุณพลเมืองดีทุกคนที่เข้าไปช่วยเหลือในเหตุการณ์นี้
และสิ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือตกลงแล้วอดีตพระรูปนี้

ใช่ครับนี่จากการตรวจสอบแล้วนะฮะ
อดีตพระนิวัฒน์หรือว่านายนิวัฒน์เนี่ยนะครับ
มีประวัตินะเคยถูกจับคดีเรื่องของการพกอาวุธ
ท้องที่ของสนพระพราชัยหนึ่งมาก่อน
แล้วก็มีคดีเรียมรายเงินในท้องที่สนจักรวรรดิเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย
ล่าสุดเนี่ยอดีตพระนิวัฒน์เองเพิ่งจะบวชใหม่เมื่อต้นปีหกหนึ่งนี่เองนะครับ
ที่วัดบึงแก้วอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
หลังจากนั้นก็ออกทุดงเรื่อยมาปักหลักอยู่ที่ย่านเยาวราชนะ

คนในพื้นที่ก็คุ้นชินคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแหละครับ
แล้วก็มาก่อเหตุล่าสุดแบบนี้ขึ้นมานะครับ